ชาวบ้านที่พนัฐนิคมจังหวัดชนบุรีนะคะได้กลิ่นเหม็น
คือเหม็นมากอะค่ะเหม็นจนทนไม่ไหว
ก็เลยพยายามที่จะเดินตามหากลิ่น
ต้นต่อของกลิ่นมันอยู่ที่ไหนเดินไปที่บ้านหลังหนึ่ง

เพราะว่าไปพบเจ้าของบ้านหลังจุดเกิดเหตุ
ก็คือเป็นต้นต่อของกลิ่นนอนเสียชีวิตแล้ว

นี่คือตำรวจไปตรวจสอบปรากฏว่า
ประวัติของผู้เสียชีวิตเขามีโรคประจำตัวด้วยไง
เบาหวานนะคะก็เลยอาจจะทำให้เสียชีวิตหรือเปล่า
ตำรวจภูทรพนัฐนิคมพร้อมกับแพทย์แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าตรวจสอบ
เหตุคนเสียชีวิตภายในบ้านพักหลังหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลบ้านช้างอำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรีนะคะ
ตอนที่ไปในพื้นที่เนี่ยไปพบศพนายอนันต์จันรัฐอายุห้าสิบสี่ปีเป็นเจ้าของบ้าน
นอนอยู่บนเตียงผ้าใบสภาพศพก็คือสวมกางเกงขาสั้นไม่สวมเสื้อ
ผิวหนังก็เริ่มเน่าเปื่อยแล้วนะคะเริ่มมีน้ำหนองน้ำเหลืองต่าง
ไหลนองลงพื้นทีนี้จากการชนะสูตรเบื้องต้นนะคะ
ไม่พบบาดแผลแล้วก็ร่องรอยการต่อสู้
ว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสองวัน
นับจากตอนที่คนไปพบศพนะคะ
เพื่อนบ้านที่ไปพบศพเนี่ยเล่าบอกว่า
ขณะที่นั่งรับประทานอาหารกันที่หน้าบ้านพัก

จู่ค่ะก็ได้ยินได้กลิ่นลักษณะคือกลิ่นเหม็นโชยมาค่ะ
จึงเดินไปหารอบบ้านไปหาแต่ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติ
ก็เลยเอกใจว่าเอ๊ะไม่เห็นหน้าผู้ตายมาประมาณสามวันแล้วนะ
ก็เลยเดินไปตะโกนเรียกหลายต่อหลายครั้ง
แต่ไม่มีเสียงตอบรับจากที่ท่านเรียก
ตัดสินใจเปิดประตูบ้านเข้าไป
โอ้โหผงะเลยนะคะเพราะว่าไปพบศพนายอนันต์
นอนเสียชีวิตที่เตียงผ้าใบก็เลยรีบโทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจให้ลงพื้นที่มาตรวจสอบหลังจากนั้นมีญาติของ
แล้วแล้วก็อาศัยอยู่ที่บ้านหลังดังกล่าวเนี่ยเพียงคนเดียว
ผู้ตายมีโรคประจำตัวก็คือโรคเบาหวาน
เบื้องต้นตำรวจบอกว่าตอนนี้ยังไม่ทราบ
ว่าสาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากอะไรกันแน่
จึงให้ทางกู้ภัยส่งศพไปที่แพทย์
เพื่อที่จะไปชนะสูตรพลิกศพนะคะหาสาเหตุการเสียชีวิต